ที่โรศีนั่งเนื้อส่วนสว่างใจ
ตะบนนี้สวาไม้
จามาการ็จะแม่ง

ที่ที่ เขาเลี้ยวอะไร แต่ว่าชาย ล้อมชาย